ช่วยดูภาพนี้หน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ ถึงความเหมาะสม คือมีหลวงพี่ค่ะจะไปสอบนักธรรม แล้วเนี่ยสะพายกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ลักษณะคือเป็นกระเป๋าบอดี้ครอสครับโอ้โฮ
แฟชั่นนะ กระเป๋าแฟชั่นทำไมไม่ใช้ย่ามชาวเน็ตเขาฝากถามมาแบบนี้นะคะ
ถามว่าผิดพระธรรมวินัยไหมในพระธรรมวินัยเนี่ยไม่ได้มีการเขียนไว้ชัดเจน
อาจจะแค่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถูกต้องนะคะแต่พฤติกรรมที่ทำให้เกิด
เขาเรียกอะไรนะโลกะวัชชะโลกติเตียนติติงอะไรแบบนี้ก็ไม่เหมาะสม
ครับ ไม่ควรจะทำเนี่ยนะคะ ภาพนี้แหละค่ะพระรูปหนึ่งที่เดินมาอยู่ในสนามสอบ
นักธรรมกลางเมืองอ่างทองนะคะมีการสะพายกระเป๋าแบบนี้
กระเป๋าหนังใช่ไหมสีขาวน้ำตาลแบบนี้ค่ะ แล้วกระเป๋าลักษณะแบบนี้คือพวก
คารวาสที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย เขานิยมกัน เขานิยมกัน ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นพระซึ่งเป็นสมณเพศเนี่ยพอมาใช้กระเป๋าแบบนี้
ก็ถูกตั้งคำถามแหละค่ะว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ
เนื่องจากปกติเนี่ยคุณพระใส่จีวรสีเหลืองแบบนี้ต้องใช้อะไรนะ
ชาวเน็ตเขาถามมานะคะทีมข่าวสอบถามไปยังพระครูสุทธิกิจจาธร
เลขา เจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง ท่านพระครูบอกว่าเห็นภาพดังกล่าวแล้ว
แล้วก็ตอนนี้แจ้งไปที่ยังคณะสงฆ์ในพื้นที่ให้ตรวจสอบว่าพระรูปนี้เป็นพระอยู่สังกัดวัดใด
ส่วนการนำกระเป๋าดังกล่าวมาใช้เนี่ยอาจจะไม่ผิดนะเพราะว่าเป็นของใช้ไม่ใช่เครื่องประดับ
แต่ถ้าเกิดมองถึงความเหมาะสมก็ไม่เหมาะสมใช่ครับก็ไม่เหมาะสมนะคะ
แม้ว่าไม่ได้มีการบัญญัติไว้ในพระธรรมวินัยชัดเจนแต่หากทำให้ญาติโยมตำหนิติเตียนก็ต้องแก้ไขกันต่อไป
อันนี้ ท่านบอกกันนะคะ โดยมีการกำชับไปยังเจ้าอาวาสทุกวัดในพื้นที่ให้สอดส่องดูแลพระที่อยู่ในวัด
โดยเฉพาะพระที่บวชใหม่ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่าง
ใช่ครับ กระเป๋าแบบนี้เนอะเป็นแฟชั่นนะฮะ